ข่าวสารอีกข่าวสารหนึ่งที่หลายคนแชร์ในโลกโซเชียลกรณีวิพากษ์วิจารณ์ว่ารถกระบะตำรวจ
คันหนึ่งเนี่ยขนหมูหันเอ๊ะผิดหรือเปล่าประชาชนก็ตั้งข้อสงสัยว่ามันถูกต้องหรือเปล่า
ใช้รถราชการมาขนหมูหันไปดูคลิปแล้วก็เรื่องราวนี้หน่อย
คือเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันนะคะเห็นรถคันนี้อ่าเห็นป้ายไซเรนเนี่ยก็รู้แล้วนะ
ว่ารถตำรวจเป็นรถกระบะทะเบียนตาโล่หมายเลข สองสามสามหนึ่งเจ็ด นะคะ
ด้านหลังก็บรรทุกหมูหันตัวใหญ่คือมาเป็นแบบไม้แบบพาดมาเลย
คือปกติแล้วหลังรถตำรวจต้องเป็นผู้ต้องหาเนอะ เออส่วนใหญ่แล้ว
อันนี้อาจจะเป็นผู้ต้องหาคดีอะไรดีคดีความหิวเหรอ?
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ชาวบ้านเขาก็วิภาควิจารณ์โดยเฉพาะชาวเน็ต
แล้วมันก็มีไม้เนี่ยยื่นออกมานอกรถก็มองว่าเอ๊ะเนี่ยผิดกฎหมายจราจรหรือเปล่านะคะ
ส่วนชาวเน็ตบางคนก็มองว่าตรงกันข้ามนะไม่น่าจะผิดอะไรนี่
รถตำรวจก็บรรทุกหมูหันได้เหมือนกันเขาอาจจะซื้อหมูหันไปสันทนาการไปเลี้ยงก็ได้
หรืออาจจะเป็นของกลางที่ยึดมาก็ได้เพราะว่าเนี่ยก่อนหน้านี้มีการปราบปรามหมูเถื่อนจากต่างประเทศ
ก็อาจจะ เป็นของกลาง นะก็เอามาให้ดูโลกโซเชียลมันก็แบบนี้ค่ะวิพากษ์ วิจารณ์กันไป ยึดของกลาง ค่ะ อาๆ ๆ
แต่ข้อเท็จจริงยังไงเราก็ต้องฟังหูไว้หูแล้วก็ฟังข้อมูลทุกฝ่าย